คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ที่กำแพงเพชรมีผู้ชายคนนึง
เมื่อช่วงกลางดึกยี่สิบธันวาคมก็นั่งดื่มเหล้ากันอยู่กับเพื่อน
ช่วงเช้ามืดก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปบอกว่าจะไปทำงาน
แล้วหายไปเลยเขาก็ออกตามหากันให้วุ่น
ปรากฏว่าพอผ่านจุดตรงนี้ใกล้ใกล้คลองมันได้กลิ่นเหม็นเน่าอะไรก็ไม่รู้
พอชะโงกไปดูพบศพอยู่ในคลองนะคะครับนี่คือพื้นที่รอยต่อระหว่าง
บ้านหนองโมกหมู่สิบเอ็ดกับบ้านหนองงูเห่าหมู่สี่ตำบลโค้งไผ่
ที่จังหวัดกำแพงเพชร คนได้กลิ่นเหม็นอยู่ในคลองเนี่ยค่ะ
ก็เลยไปตรวจสอบปรากฏว่าพบศพนายนพชัยพันธองอายุ๒๒
ทับร่างอยู่แล้วก็อยู่ในคลองศพขึ้นอืดแล้วนะคะ

เพื่อนของผู้ตายค่ะนายทศพลท่องแจ้งอายุยี่สิบสองปี
บอกว่าผู้ตายมีอาชีพเป็นลูกจ้างทำเครื่องไฟและเครื่องขยายเสียง
ช่วงดึกยี่สิบธันวาคมที่ผ่านมาผู้ตายนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อน
ที่งานในหมู่บ้านใกล้กันหลังจากนั้นก็หายไปเลยติดต่อไม่ได้เลย
มาเจอรอยเบรกตรงทางโค้งตรงนี้ค่ะ
เป็นรอยเบรกรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย
เหมือนกับเบรกก่อนจะพุ่งตกลงไปในคลองข้างทาง
คือเป็นคลองที่น้ำแห้งนะคะมีย่าแห้งปกคลุมอยู่
ไม่มีไฟส่องสว่างก็เลยไม่มีใครเห็นว่ารถจักรยานยนต์ตกลงไปตรงนั้น
ญาติญาติกลุ่มเพื่อนช่วยกันออกตามหานะคะ
ตอนแรกก็หากันตรงจุดที่พบศพแล้วนะแต่มันไม่มีอะไรหาไม่เจอ
แต่วันนี้ผ่านไปจุดเดิมแล้วกลิ่นมันมากลิ่นโชยเลยนะคะ
ก็เลยลงไปดูในคลองที่เป็นคลองแห้งอะค่ะก็เจอร่างผู้ตายจริง
ครอบครัวของผู้ตายบอกว่าผู้ตายเป็นคนนิสัยดีเป็นที่รักของคนในหมู่บ้าน
ชอบช่วยเหลืองานส่วนรวมนะคะช่วงมีนาคมปีหน้าก็จะบวชทดแทนคุณให้กับพ่อแม่
แต่กลับต้องมาเสียชีวิตซะก่อนตำรวจก็ตรวจสอบที่เกิดเหตุคาดว่าผู้ตาย
น่าจะขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็วตรงนี้เป็นทางโค้งนะคะ
น่าจะเข้าโค้งแบบกระทันหันพยายามจะเบรกแต่เบรกไม่อยู่
เสียหลักตกลงไปในคลองแล้วเป็นคลองที่ไม่มีน้ำ
รถทับอยู่แล้วก็เสียชีวิตนะคะก็ต้องมีการชนะสูตรหาสาเหตุ
อย่างแท้จริงนะคะญาติก็ไม่ติดใจอะไรนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนา ครับ